ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบสามขวบสิบสามปีนะค่ะ
มีความฝ่ายฝันอยากจะพาแม่ไปเที่ยวเมืองจีน
ไปเที่ยวเมืองจีนก็เลยอยากจะเรียนภาษาจีน
ไปขอซื้อหนังสือจีนหนังสือภาษาจีนจากเพจ
จ่ายสามร้อยก่อนได้ไหมแอดมิน
อีกห้าสิบเดี๋ยวขอจ่ายที่หลัง

เพราะว่าหนูมีตังค์แค่นี้
หนูได้เงินมาจากการขนอิดและรับจ้างล้างจานวันละยี่สิบบาท

ทำให้นางขออภัยครับคุณนะฮะ
คุณนันทพรวงล่านะครับ
เจ้าของเพจสอนจีนจีนจีนนะ
เล่าเรื่องราวสุดประทับใจ
หลังจากมีเด็กผู้หญิงอายุสิบสามปี
อยากจะเขียนและเรียนภาษาจีนด้วยตัวเอง
แต่น้องเงินไม่พอขอจ่ายสามร้อยอีกห้าสิบจะโอนให้ทีหลัง

น้องทำงานอะไรได้เงินมายังไงลูก
น้องเล่าบอกว่าอยากเรียนภาษาจีนเพราะอยากจะพาแม่ไปเที่ยว
ส่วนเงินสามร้อยที่เอามาซื้อหนังสือน้องใช้เวลาเก็บหนึ่งสัปดาห์

ขนอิดเด็กสิบสามผู้หญิงขนอิด
ถูกกับล้างจานได้วันละยี่สิบค่ะ

พอทราบเรื่องคุณโดนัทเนี่ยที่อยู่ในเพจนี้
ส่งหนังสือจีนแถมให้น้องอีกสองเล่ม
ตอนแรกน้องบอกว่าไม่เอากลัวแอดมินขาดทุน
ดิ คุณโดนัทก็ดีกว่าดีกว่าเด็กใจหายเลยอ่านแล้ว ดูเด็กนะ
ส่งหนังสือไปให้น้องและแอบใส่เงินสดสามร้อยคืนให้น้องด้วย
ฟรีเลยคืนกำไรให้คนกระตันยู
น้องก็ขอบคุณแล้วก็สัญญาบอกว่าจะตั้งใจศึกษาภาษาจีน
จะให้คุ้มกับที่แอดมินส่งหนังสือมาให้
หลังจากมีการโพสต์ภาพดังกล่าวออกไปนะครับ
มีผู้ใหญ่ใจดีต้องการส่งหนังสือภาษาจีน
ให้น้องอีกประมาณสิบเจ็ดเล่มเนี่ยนะฮะ
ผู้กันจีนนะฮะอีกสามชุด
นอกจากนี้นะครับมีคนส่งขนมจากเมืองจีนไปให้น้องด้วย
บอกว่าเรียนไปลูกเรียนภาษาจีนยังไงให้อยู่
เหมือนเมืองจีนกินขนมของจีน ไปด้วยน่ารัก

น้องมีตัวตนจริงอ่านมาตอนแรกก็นึกว่า

ทีมข่าวตรวจสอบไปน้องคนนี้อยู่ชั้นปหกน้องคนนี้ฮะนี่
ที่โรงเรียนอนุบาลวัดดงตานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
น้องชื่อเด็กหญิงวิพารัฐเกรดอุบลอายุสิบสามครับ
ชื่อเล่นชื่อป๊อปอายป๊อปอายอยู่บ้านเลขที่เก้าสิบแปดหมู่หนึ่งตำบลบางพลับอำเภอสองพี่น้อง
น้องป๊อปอายเล่าบอกว่าน้องเนี่ยอยู่บ้านกับตากับยายแล้วก็น้าชาย

ส่วนพ่อแม่ทำงานอยู่กรุงเทพมหานคร
อยู่บ้านก็ช่วยตายายเนี่ยทำความสะอาดบ้านล้างจานส่วนไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคือตาเนี่ยพาไปที่ทำงาน
ไปเห็นเขากำลังขนอิดกันจึงขอไปช่วยทำเพราะว่าอยากได้เงินเนี่ยมาซื้อหนังสือภาษาจีนเนี่ยที่อยากได้เนี่ยเขาก็ให้มาห้าสิบ
น้องบอกเอาแค่ยี่สิบพอ นี่บอก ถ้าหนูทำแค่นี้หนูเอายี่สิบ
ไม่คือผู้ปกครองพ่อแม่สั่งสอนยังไงทำไมเป็นเด็กน่ารักอย่างนี้ นะฮะ
สั่งไปทางเพจแล้วนะฮะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันในแชทเมื่อสักครู่
น้องป๊อปอายเล่าอีกบอกว่าทุกวันนี้เธอเรียนภาษาจีนด้วยตัวเองเพราะชอบ

ที่โรงเรียนไม่มีสอนไง ไม่มีหลักสูตรภาษาจีน ค่ะ
แต่มีความฝันว่าอยากจะเป็นไกด์นำเที่ยว
นี่เด็กคนนี้ฝ่ายดีคิดดีอยากจะเรียนภาษาจีนให้เก่ง
จะได้พาพ่อแม่ไปเที่ยว เธอบอกว่าดีใจมากๆที่ได้หนังสือสัญญาว่าตั้งใจทั้งอ่านทั้งเขียนจะทำให้ได้สัญญาว่า
จะไม่เกเรด้วยโอ้ยน้องไอ้ นี่ผมถึงบอกว่าอ่านข่าวแบบนี้แล้ว แบบ เฮ้ยมันรู้สึกปลาบปลื้มรู้สึกหัวใจมันพองโต เห็นเด็ก แบบเนี้ย อ่า ค่ะ ดี มากอะ มัน ดูอิ่มเอมนะมันดู อิ่มเอมนะปลื้ม ใจแทนคุณพ่อคุณแม่เลยอะอภิชาตบุตรมากลูก ฮะ ใช่ ฮะครับ แล้วข่าวแบบนี้คือน้องไม่ได้ส่งบุ๊กบงบุ๊กแบงค์มาเลยนะ น้องคือ ไม่ไม่ ไม่ไม่
สัญญาว่า